เหล้ากันที่เถียงนาค่ะหลังจากนั้นช่วงเวลา
หนึ่งหยิบปืนขึ้นมาเล่นหยิบไปหยิบมาปืนลั่นค่ะ
ถูกเพื่อนร่วมวงเข้าที่เบ้าตาเลยนะคะ

ตำรวจสพวาปีปฐุมไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อยู่ในเถียงนากลางทุ่งนาบ้านกุฎแคนตำบลดงใหญ่ค่ะ
ไปพบศพนายมานิดปฏิโยเกอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ถูกยิงที่เบ้าตาขวาเสียชีวิตอยู่ในจุดเกิดเหตุ
คนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุก็คือคนที่ร่วมวง
เล่าให้ฟังว่าก็ตั้งวงดื่มสุรากันประมาณ สี่ถึงห้า คนค่ะ
ปกติแล้วก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะ
วันเกิดเหตุเหมือนเดิมค่ะมานั่งตั้งวงกัน
หลังจากทั้งหมดดื่มไปพักใหญ่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งหนึ่งนัด
เห็นคนในวงเล่าแตกกระเจิงลงจากเถียงนาข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเจ้าของเถียงนาแล้วก็เพื่อนร่วมวงทั้งหมด
ทุกคนยังอยู่ในอาการเมาเหล้า
พูดจาไม่รู้เรื่องวนไปวนมายังไม่มีใครรับว่าเป็นคนยิงนายมานิด
ส่วนปืนที่ใช้ยิงเป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์
สาเหตุคาดว่าน่าจะมีคนในวงเล่าหยิบขึ้นมาเล่น
กระทั่งปืนมันลั่นใส่นายมณิษฐ์จนเสียชีวิตนะคะ
ทั้งนี้ตำรวจจะรอให้ทุกคนสั่งเมาก่อน
และจะสอบสวนเพิ่มเติมหาคนผิดต่อไปค่ะ